เมื่อวานนี้เป็นเกมสุดมันสุดเดือดเลยนะครับ
มีผู้เล่นที่ถูกไล่ออกรวมแล้วถึงสี่คนเลยทีเดียว
ประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จครับ
เกมนี้แค่หกนาทีจากจังหวัดสวนกลับนะครับ
ตัดกลับมาให้กับปกเกล้าอนันต์ที่เติมขึ้นมายิงลูกนี้

จบครึ่งแรกก็หนึ่งประตูต่อหนึ่ง

ยี่สิบแปด วันเดอร์ลุยสนะครับยิงจังหวะแรกไปติดเซฟครับ
ตามซ้ำเข้าไปเชียงรายแซงนำสองประตูต่อหนึ่งครับ

เมื่อสถาพรแดงศรีไปกระแทกใส่เปียบลผานิชกุลนะครับ
รับไปเลยใบเหลืองที่สองโดนเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับ

นาทีที่ แปดสิบหก เชียงรายเหลือผู้เล่น สิบ คนเท่ากัน
เมื่อธิริพันธ์พ่วงจันทร์ไปยกเท้าสูงใส่ปลกเก้าอันนันต์

สรวัตรเดชมิตรครับถูกใบเหลืองแดงไล่ออกจากการไปเตะบอลใส่มานั่งสำรองของเชียงรายนะครับ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นแชมป์แรกของเชียงรายนะตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเมื่อปี สองพันเก้า ครับ
ที่เป็นทางการแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันทำให้วันนี้เกิดขึ้นนะถือว่าเราปล่อย ลีกครับไปแล้วเราได้ เอฟ เอ คัพซึ่งได้ไป
มาดูฝั่งผู้แพ้บ้างนะครับ
พานุพงศ์วงศาครับอดีตกองหลังทีมชาติไทยของแบงคอกนะครับ
ก็ออกมาพร้อมกับน้ำตาเลยครับ
หลังจากเขานั้นก็ประกาศว่าจะแขวนสตัสหลังจากจบนัดนี้นะครับ
แล้วก็พลาดแชมป์ครั้งสุดท้ายในชีวิตอย่างน่าเสียดายครับ